เรื่องนี้ค่ะมันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ป้ายรถเมย์
ช่วงประมาณสักตีห้ากว่ายี่สิบเอ็ดตุลาคมนะคะ
เป็นป้ายรถเมย์ที่หัวลำโพงค่ะ
มีผู้ชายคนนึงทำร้ายร่างกายผู้หญิงที่กำลังนั่งรอรถเมย์อยู่

คิดว่าเป็นเรื่องผัวเมียทะเลาะกันแฟนทะเลาะกันอะไรแบบนี้เนี่ย
ผู้ก่อเหตุลูกศรสีแดงนะคะเห็นไหมผู้หญิงคนนี้ผู้เสียหายลูกศรสีเหลือง
ตัวผู้เสียหายต้องขึ้นไปบนรถเมย์เพื่อไปขอความช่วยเหลือ
ก็มีคนลงมาจากรถเมย์เพื่อที่จะมาช่วยมาต่อว่าผู้ชายที่เป็นผู้ก่อเหตุ
แต่สุดท้ายผู้ก่อเหตุเหมือนกับว่าเขาก็เดินหนีไป นี่ค่ะ ครับ
แต่คำถามคือมันเกิดอะไรขึ้นอะทำไมอยู่ดีผู้ชายคนนี้มาทำร้ายผู้หญิงที่เขารอรถเมย์อยู่ที่ป้ายนะคะ
เราให้คุณสุชาดาสิริคงทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปคุยกับผู้เสียหายค่ะ
ขอเรียกเธอเป็นนามสมมุตินะคะเรียกเธอว่าคุณโบก็แล้วกัน
อันนี้คือภาพมุมไกลหน่อยจะเห็นชัด

คุณโบบอกว่าก็รอรถเมย์อยู่ผู้ชายคนนี้เดินมาขู่บอกว่าจะข่มขืน
อยู่ดีเดินมาบอกเธอว่าจะข่มขืนเธอครับแล้วต่อยเธอสามครั้งนะคะ
ต่อยเข้าหน้าต่อยเข้าหัวต่อยเข้าคอเธอระบมไปหมด
ก็ขอความช่วยเหลือจากคนที่อยู่ตรงนั้นนะคะ
ตอนแรกไม่มีใครกล้าช่วยอย่างที่บอกคิดว่าเป็นเรื่องผัวเมีย
เรื่องแฟนทะเลาะกันเธอก็ต้องตะโกนบอกว่าไม่รู้จักผู้ชายคนนี้
อยู่ดีเข้ามาทำร้ายไม่มีเหตุผลช่วยหน่อย
คนขับรถเมย์เลยมาช่วยแต่ยังดีที่คนร้ายเขาไม่มีอาวุธอะไรนะ
แต่เป็นลักษณะคล้ายคนเร่ร่อนนะคะคุณผู้ชม
บอกว่าถ้าคนร้ายมีอาวุธเธอคงตายไปแล้ว
เพราะว่ามาประชิดตัวเลยแล้วเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเร็วมาก
โชคดีที่คนขับรถเมย์ช่วยเอาไว้
ถ้าพี่เขาไม่ช่วยเธออาจจะเจ็บหนักกว่านี้ด้วยค่ะ
เขานอนอยู่ตรงหน้าประตูเอ็มอาทีอะค่ะทีนี้ก็คือเจ้าหน้าที่เขามาเปิดประตู
ช่วงประมาณตีห้ากว่านั่นแหละค่ะตีห้าสามสิบกว่า ก็คือเหมือนว่าสะกิดให้เขา
ตื่นให้ลุกขึ้นอะไรเนี้ยตอนนั้นก็เหมือนหน้าอาการเขาน่าจะไม่พอใจเหมือนเขาก็แบบทำไม้ทำมืออะไร
เหมือนไม่พอใจอะไรเลยค่ะเขาก็เดินมาเรื่อยจนมาถึงที่หนูยืนอยู่หนูก็ไม่กล้าไปแล้วอะค่ะ วันนี้ก็นั่งแท็กซี่มาไม่ไม่กล้าไปรอรถเมล์อยู่แล้ว เพราะเราก็ระแวงไปเลยค่ะกลัวแบบจะเจอแบบนั้นอีก
คือช่วงเวลาที่เกิดเหตุมันก็ช่วงแบบตีห้าสี่สิบแปดอะไรแบบนี้
ก็ฟ้าอาจจะยังมืดอยู่

ผู้ชายคนนี้ไม่สนใจเลยมาทำร้ายเธอเลยอะ
คือเธอก็ไปแจ้งความนะคะเธอไปแจ้งความแล้ว
แต่ตำรวจก็ยังไม่แจ้งความคืบหน้าว่าจับตัวผู้ชายคนนี้ได้หรือยัง
ทีมข่าวก็ไปคุยกับคนที่อยู่แถวนั้น
เขาบอกว่าแถวนั้นคนไร้บ้านมาอยู่เยอะ
เพราะว่าคนชอบไปบริจักษ์อาหาร
ไร้บ้านเพิ่มขึ้นจากหลักสิบเป็นหลักร้อยเลยอะ
ก็จะมากันเยอะเลยวันที่แจกของวันที่แจกข้าว

ถ้าไปแจกอาหารแห้งที่มันเก็บไว้ได้นะ

คนเร่ร่อนบางคนทำแบบนั้นจริงจริงแล้วผลที่ตามมาก็คือ
ก่อเมาทะเลาะวิวาสขยะเรียราชสกปรก
ขับขายไม่เป็นที่เป็นทางคนก็เดือดร้อน
และเนี่ยสุดท้ายมันก็เป็นปัญหาอาชญากรรมที่เกิดขึ้นตามมา
ผู้โดยสารเขาก็กลัวนะคะบางคนไม่ใช้บริการเลยก็มีนี่ค่ะ
คือตำรวจพอจับตัวไปได้อะส่วนใหญ่ก็ปล่อยจับตัวแล้วปล่อย
ปัญหามันเลยวนซ้ำซากไงคะก็มาก่อเหตุเรื่อยแถวตรงนี้
ใช่ครับผู้โดยสารพวกไปกับรถไฟอย่างนี้เขาก็บอกนะว่าแบบน่ากลัว
ส่วนหลักก็จะไปซื้อเหล้ามากินนั่นแหละก็จับกลุ่มกันอย่างเงี้ย
อย่างข้าวแบบบางทีเอาไปเยอะอย่างนี้ ก็ทานไม่หมด
แล้วก็ไปทิ้งบางทีก็ทิ้งเรียราชตามข้างคลองนี่ก็เยอะ
เอามาทิ้งตามถังขยะก็เยอะ เพราะว่าเขาแจกทั้งวันแจกเยอะมาก
อย่างคนเราก็กินได้แค่อิ่มอะเนอะแต่ว่าแบบเอามาเยอะแล้วมันเสีย
มันกินไม่ทันไงครับบางทีก็ คุณสุชาดาทีมข่าวของเรา
ถึงขั้นเอาภาพผู้ก่อเหตุไปคุยกับคนเร่ร่อนเลยนะครับ
ไปคุยกับคนเร่ร่อนที่อยู่แถวนั้นที่อยู่รอบหัวลำโพง
ถามว่าเคยเห็นไหมเคยเห็นผู้ชายคนนี้ไหมคนเร่ร่อนที่ไปก่อเหตุ
มีคนเห็นนะคะเขาก็เลยบอกว่าอ๋อสงสัยคนนี้เมายาแน่เลยอืม
คือคนเร่ร่อนที่อยู่แถวหัวลำโพงก็คุยกับนักข่าวของเรา
บอกว่าก็เข้าใจก็รู้นะว่าคนเร่ร่อนอย่างพวกเขาเนี่ย
สร้างปัญหาให้กับคนอื่นแต่แล้วจะยังไงอะ
เขาบอกว่าแล้วถ้าไล่เขาเขาก็ไม่รู้จะไปอยู่ไหน
ตรงนี้มันมีที่นอนตรงนี้มันมีข้าวกินทุกมื้อ
มีคนมาแจกข้าวแจกของเป็นประจำ รู้จักอยู่ คนดำดำสูงสูงอะพ่อ เออ คนยังไงอะคะคือเมายาเขาเล่นยาค่ะ เพราะใครคนนี้เคยเคยเมา

ว่าจะแก้ปัญหากันยังไงดี

ว่าอย่างหลายครั้งที่เจอคือ
พวกนี้เขาจะเหมือนกับห่วงที่เขาด้วยใช่ไหม

ที่นอนประจำของเขาที่นั่งของเขาอะไรแบบนี้
พอมีคนมาทับที่เขาเขาก็จะไม่พอใจ
ทีนี้ค่ะทางฝ่ายบริการโดยสารการรถไฟแห่งประเทศไทยนางสาว
ธนกมลบอกว่าตอนนี้การรถไฟก็จัดระเบียบคนเร่ร่อนอยู่นะคะ
เขาผลักดันด้วยวิธีการไหนรู้ไหมคะเขาฉีดน้ำ
อืมฉีดน้ำให้พื้นเปียกแล้วนอนไม่ได้แต่ปัญหามันเป็นแบบนี้
การรถไฟดูแลพื้นที่ในเขตรั้วเขียวของสถานีรถไฟหัวลำโพงเท่านั้น ครับ
แต่คนเร่ร่อนที่อยู่นอกเขตตรงนี้ไปอยู่ริมคลองไปอยู่ริมถนนอะไรแบบนี้
เป็นหน้าที่ของกรทมไม่ใช่หน้าที่ของการรถไฟ
ก็ต้องแบ่งแยกไปอีกแบบเนี้ยค่ะ อ้าวนี่แหละฮะหนึ่งในปัญหานะครับ